แต่ว่ามันก็มีกระแสนอกเหนือจากดราม่าที่เกิดขึ้นในคดี
มันก็จะมีดราม่าเรื่องของการจัดงาน ครับ
การจัดงานตกลงจะอะไรยังไงจะมีการเปลี่ยนสถานที่ไหม
อันนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับเขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะมีความคืบหน้านะคะอัปเดตค่ะ
ทางด้านของคุณธงชัยประดับชนานุรัติประธานมูลนิธิคริส
จักรคณะแบปติสค่ะเขามีการโพสต์แจ้งใน เฟซบุ๊ก
ถึงงานแล้วก็พิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่
เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับญาติมิตร
สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับที่มีจำนวนมากให้เพียงพอ
อย่างน้อยหนึ่งพันคนขึ้นไปเป็นเวลาสามคืนนะคะ
คือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบแล้วจากทางด้านของคุณแม่พนิดาค่ะ
แล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนสนิททั้งหลายนะคะ
ก็สรุปนะย้ายไปจัดที่คริสตจักรเสรีภาพนะคุณนะ

นนกาญจนาพิเศษซอย ยี่สิบห้า แยกหนึ่งนะครับ

เรื่องนี้ได้รับคำยืนยันจากทั้งคุณอ้ำพัชราภา

ใช่ค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยทางด้านของเพจอ้ำพัชรภาชัยเชื้อ
ก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ล่าสุดได้รับการยืนยันจากเลขาส่วนตัวพี่เอว่า
เอสุภาชัยจากเลขาส่วนตัวพี่เอสุภาชัยว่า
และอ้ำพัชราภาพี่เอกับพี่อ้ำเนี่ยยังเป็นเจ้าภาพจัดงานศพ

เพราะเป็นความตั้งใจที่อยากจะทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย

แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ส่วนทางด้านของพี่เอสุภาชัยค่ะมีการโพสต์ภาพนะคะ
โพสต์วันนี้เองนะ โพสต์เมื่อเช้านี้เองนะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แจ้งสถานที่จัดพิธีไว้อาลัยคุณตังโมนะคะ
โดยมีการเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีจากเดิม

เปลี่ยนมาเป็นคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
เพื่อที่จะรองรับแขกที่จะมาร่วมไว้อะไร
คาดว่าจะมีจำนวนมากในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ
ครับเปลี่ยนสถานที่นะครับคุณผู้ชมฮะ